มาติดตามความคืบหน้าของคดีที่มีพระรูปหนึ่ง
ที่จังหวัดพิศนุโลกนั้นหายตัวไปอย่างปริศนากว่าหนึ่งเดือน
เนื่องจากว่าตอนแรกนั้นถูกนิมนต์ไปทำกิจนิมนต์
บริเวณเขาลูกหนึ่งแล้วก็ไปกับพระรูปหนึ่ง
แต่พอกลับลงมานั้นลงมาเพียงรูปเดียว
ก็เลยเชื่อว่าเป็นเรื่องของการฆาตกรรมครับ
จากกรณีพระสมเด็จเปสโลคงกระพันธ์อายุ ห้าสิบหก ปี
ซึ่งพระสมเด็จนั้นเป็นพระลูกวัดของวัดบ้านพร้าว
ตำบลบ้านพร้าวอำเภอนครไทยจังหวัดพิศนุโลก
หายตัวไปอย่างปริศนาตั้งแต่ สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา
เทือกเขาผาขี่ควาย

ค้นหาตัวอย่างต่อเนื่องก็ยังไม่พบ
ทางลูกสาวคาดว่าน่าจะเป็นการถูกฆาตกรรม

ความคืบหน้าของคดีจากพลตำรวจโทสุธีเนรกันทีนะครับ
โดยมีข้อมูลว่าก่อนที่จะหายตัวไปมีชาวบ้านแจ้งว่า
พระสมเด็จพร้อมกับพระอำนาจได้รับกิจนิมนต์ให้ไปขึ้น
ทำพิธีปักทงบนเทือกเขาผาขี่ควาย
แต่พระอำนาจกลับลงมาเพียงรูปเดียว
จากนี้ยังพบว่ากุฏิของพระสมเด็จนั้น
ก็ถูกมรื้อค้นข้าวของกระจัดกระจายด้วย
อีกทั้งก่อนหน้านี้พระสมเด็จเคยมีปัญหากับพระอำนาจในเรื่องส่วนตัว
เชื่อได้ว่าพระสมเด็จนั้นอาจจะถูกฆาตกรรมอำพราง
ในส่วนของพระอำนาจอาก็ถูกจับศึกไปแล้วนะครับ
เนื่องจากว่ามีการนำตัวไปตรวจปัสสาวะ
พบว่ามีปัสสาวะสีม่วงแล้วก็ถูกนำตัวไปสอบสวน
แต่ว่ายังคงให้การวกไปวนมานะครับ
พลตำรวจโทษสุธีบอกว่าสำหรับคดีที่เกิดขึ้นนั้น
ไม่ได้นิ่งนอนใจนะฮะได้กำชับให้ตำรวจที่เกี่ยวข้อง
เร่งดำเนินการตั้งแต่เกิดเหตุ
มีการประสานงานทำงานร่วมกันหลายฝ่ายครับ

ยืนยันให้ความช่วยเหลือกับครอบครัวอย่างเต็มที่
ต่อมาทางด้านของนายรณรงค์แก้วเพชรทนายความ

ซึ่งเป็นลูกสาวของพระสมเด็จนั้น
เดินทางเข้าไปพบกับพนักงานสอบสวน

แต่ว่าทางพนักงานสอบสวนได้ขอนัดหมายใหม่
จากร่างกายของนางสาวช่อเพชรนั้นไม่พร้อม
ส่วนการสอบพยานเพิ่มเติมเป็นรายบุคคลแบบแยกสอบ
ตำรวจได้มีการสอบสวนพยานไปแล้วสิบปาก
และยังต้องสอบสวนพยานเพิ่มเติมอีก
รวมทั้งพระครูวิบูรณธรรมวงศ์

แล้วก็เป็นเจ้าคณะอำเภอนครไทยด้วย
ส่วนกรณีที่ญาติของพระสมเด็จมีการพูดคุยพาดพิงไปถึงเจ้าอาวาสวัดบ้านพร้าวนั้น

รวมทั้งนายสุภาพรอดแก้วผู้ใหญ่บ้าน
บ้านฝากน้ำหมู่สี่

แล้วก็ในมากชมมีซึ่งเป็นนายกอบตบ้านพร้าว
ต่างก็ยืนยันว่าเจ้าอาวาสเป็นคนดี
รู้จักกับเจ้าอาวาสมานานกว่ายี่สิบปี

หรือว่าเสพยาบ้านนั้นก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของเจ้าอาวาส

เพราะว่าก็ร่วมเดือนแล้วก็ยังไม่พบตัวพระสมเด็จ
ซึ่งเป็นพระลูกวัดที่หายตัวไปนะครับ